นักข่าวของเราไปที่บุรีรำบอกว่าเจอครอบครัวนึงน่าสงสารมากเลย
แม่เนี่ยนะต้องเลี้ยงหลานเพราะว่าลูกเนี่ยลูกชายไปไข่ไว้ก็คือไปมีภรรยา
แล้วก็มีลูกฝาแฝดแล้วเลี้ยงลูกไม่ได้
เอาลูกเนี่ยก็คือหลานมาฝากย่าเลี้ยงไว้ย่าก็ไม่ค่อยมีตังค์ค่ะ
ต้องเอานมข้นหวานชงแล้วก็ให้เด็กกินแล้วหน้าตาน่ารักมากเลยนะ
เนี่ยแฝดอายุสักสิบเอ็ดเดือนได้
แล้วเด็กกินนมข้นผสมน้ำคุณมันไม่ได้มีประโยชน์เลย
ตอนทีมข่าวเราไปถึงก็สงสารสงสารค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปถึงก็เจอกับนางกิมหวยจันประโคนอายุห้าสิบสี่ปี
นางกิมหวยคือคนที่ใส่แว่นนี่แหละกำลังป้อนนมหลานฝาแฝด
วัยสิบเอ็ดเดือนก็ต้องเอานมข้นหวานผสมกับน้ำ
แล้วก็ให้หลานกินเนี่ยนะคะในบ้านเนี่ยไม่มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรนางกิมหวยก็เล่าให้ฟังร้องไห้ไปด้วย
เมื่อก่อนนี้ขายของในโรงเรียนมีรายได้พอกินพอใช้
แต่ก็ต้องเอาเงินนั้นมาดูแลคุณแม่เมื่อกี้เห็นคุณแม่ไหม
แม่อายุแปดสิบแล้วแล้วก็มีหลานสาวเด็กเนี่ย
ผมม้าคนนี้ที่เบลอภาพเนี่ยหลานสาววัยหกขวบ
หลานคนนี้ก็เป็นลูกของลูกชายเลิกกับเมียแรกแล้วก็มาฝากแม่เลี้ยงไว้
จนลูกชายเนี่ยก็ไปแต่งงานกับเมียคนใหม่แล้วมีลูกแฝด
เอาลูกแฝดสองเดือนมาฝากแม่เลี้ยงอีก
แล้วบอกกับแม่แบบนี้บอกว่าแม่ผมเลิกกับเมียแล้วเลยเอาลูกมาให้แม่เลี้ยง
หลังจากนั้นค่ะตัวคุณแม่ก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปขายของที่โรงเรียนเลย
เพราะว่าต้องดูแลคนแก่ด้วยแล้วเด็กรวมแล้วสามคน
จะเอารายได้มาจากที่ไหนหวังว่าจะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจากภาครัฐ
ที่เขาจะให้คนละหกร้อยบาทเนี่ยนะปรากฏว่าลูกสะพ้ายก็ทำเรื่องขอรับเงิน
แล้วแทนที่จะโอนเงินมาให้เนี่ยมาให้แม่สามีที่เลี้ยงเนี่ยนะเปล่า
เงินเข้าบัญชีตัวเองแล้วก็ไม่ได้เอาเงินมาให้แม่สามีเลยค่ะ
ตอนนี้ทั้งลูกชายลูกสะใภ้เนี่ยติดต่อไม่ได้เลยสงสารคุณป้ากิมฮวยเหลือเกินนะคะ พยายามติดต่ออยู่ ไม่ได้เลยจ้ะ เบอร์โทรเบอร์โทรที่เขาเคยมีให้ไว้ก็ ติดต่อไม่ได้เลยจ้ะ ไม่มีรายได้เข้าเลย ก็คือทำวันเสาร์วันเดียวแค่นั้นแหละ วันเดียวได้สามร้อยแค่วันเสาร์อาทิตย์
เดียวจ้ะไม่มีรายได้เลยเลยอยากฝากอยู่ว่า ถ้าถ้าอยากให้ลูกมาหาแม่ มาดูแลแม่ เพราะแม่ลำบาก แค่นั้นแหละค่ะ
โอ้โหสงสารจังเลยอะแปลว่าตอนนี้ เออป้ากิมฮวยเนี่ยห้าสิบสี่แล้วนะคะ ใจมากมาก
ต้องดูแลคุณแม่ของป้ากิมหวยแล้วก็หลานอีกสามคนน่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะ ครับ
คือป้ากิมหวยก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนนะไม่มีบ้านอยู่ด้วยนะ
แต่ว่าชาวต่างชาติเขาไม่เห็นสงสารป้าก็เลยสร้างบ้านหลังนี้ให้
แล้วเขาก็จ้างให้ป้าไปทำความสะอาดอาทิตย์ละวันครั้งหนึ่งก็ได้สามร้อยบาท
เดือนนึงเนี่ยได้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็เลยเอาเงิน หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยใช้กินอยู่กี่ชีวิตอะห้าชีวิตอะค่ะ
แล้วตอนนี้สิ่งที่ป้ากิมหวยต้องการที่สุดคือนมผงเด็กแล้วก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูป
กลัวว่าหลานจะเป็นเด็กขาดสารอาหารแต่ป้าก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหน
จากนมข้นหวานผสมน้ำให้หลานได้กิน
ป้าเนี่ยอยู่ที่พื้นที่ตำบลสำโรงอำเภอพลับพลาชัยที่บุรีรัมย์นะคะ น่าสงสารเหลือเกินนะคะ อ่า
หน่วยงานในพื้นที่ครับพมสามารถเข้าไปช่วยเบื้องต้นได้ก่อนเนอะ
เอานมผงไปให้กับเด็กได้ดื่มก่อนดีกว่าใช่ค่ะ